การบันเทิงนะคะก็หลายคนคงทราบแล้วนะคะ

เมื่อคืนนี้นะคะพี่ปูแบ็คเฮดได้โพสต์ถึงคุณนุ๊กซี่

ซึ่งเป็นการเสียชีวิตที่แบบช็อกพวกเราเหมือนกันนะ

อัปเดตอาการตลอดแล้วคุณลูกกี้ดูใจสู้ตลอดนะ

ตามโพสต์นี่แหละค่ะพี่ปูก็ได้โพสต์นะคะ
แล้วก็เขียนบอกว่าที่ผ่านมาหนูเป็นห่วงพี่ที่สุด
ห่วงยิ่งกว่าตัวเองซะอีกหลับให้สบายนะคะสุดที่รักของพี่

ซึ่งในโพสต์นี้นะคะก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
รวมไปถึงแฟนคลับเข้ามาแสงความเสียใจนะคะ
รวมถึงส่งกำลังใจให้ฟูอย่างล้นหลามจริงค่ะ
เช่นเดียวกับคนในวงการบันเทิงนะคะที่รู้จักแล้วก็สนิทสนม
เคยร่วมงานกับพี่ปูแล้วก็คุณนุ๊กซี่ค่ะ
ต่างก็โพสต์ภาพเนี่ยค่ะต่างมากมายเลยนะคะ

ทั้งคุณซีซีวัดนะคะท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบ

ซึ่งอย่างที่ทราบนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณนุ๊กซี่

เมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ

ซึ่งตรวจเจอเป็นระยะที่สองแล้วก็ระยะที่สามนั่นเองค่ะ
แล้วก็เข้ารับการรักษาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ

ก็จะมีพี่ปูคอยดูแลอยู่ไม่ห่างค่ะ

อย่างเช่นตอนที่เขาต้องโกนผมอะค่ะ

จนกระทั่งเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
มะเร็งได้ลามไปถึงสมองค่ะคุณผู้ชม
หลังทำคีโมต้านเต้านมไปแล้วประมาณสิบแปดครั้งค่ะ

เพิ่งรายงานข่าวเพิ่งไปเจอสัมภาษณ์
ตอนนั้นยังเห็นน้องนั่งวิวแชร์อยู่เลย

เขาไม่เคยบ่นไม่เคยท้อเลยนะคะ
ก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นระยะเวลานานเลยค่ะ

อัญชพัฒน์เนี่ยค่ะเป็นที่รู้จักบนโลกโซเชียลค่ะ
สวยมากมีผลงานเยอะมากนะคะแล้วก็เป็นขวัญใจแบบว่าชาวโซเชียลเลยล่ะค่ะ

นุ๊กซี่เป็นผู้หญิงที่เป็นหัวใจสู้มากนะคะ
คือทำงานตั้งแต่เด็กค่ะทำงานจนตั้งแต่สมัยเรียนจบมหกนะคะ
เพราะทางบ้านมีปัญหาเรื่องการเงินนั่นเองค่ะ
ส่วนเส้นทางความรักนะคะระหว่างพี่ปูแบ็คเฮดกับนุ๊กซี่เนี่ย
คือหลายคนก็บอกโอ้โหตอนแรกตกใจมาก
เพราะว่าอายุห่างกันสิบแปดปีนะไม่คิดว่าจะคบกันได้ค่ะ

การดูแลกันความห่างของอายุไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะคะ
และที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ดูแลเอาใจใส่กันดีมากนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าคือเป็นเติมเต็มให้กันห้าปีผ่านมาแล้วนะคะ
ซึ่งล่าสุดนะคะทางครอบครัวก็ได้ ออกกำหนดการแล้วนะคะ
เกี่ยวกับงานศพนะคะซึ่งงานศพก็คือจะจัดที่วัดบึงทองหลางนั่นเองนะคะ
ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะก็คือตอนนี้รดน้ำศพที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็จะทำพิธีสวดศพเลยตอนประมาณหกโมงเย็นนะคะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลามันทุกอย่างมันผ่านไปรวดเร็วนะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังคงอยู่กันต่อนะคุณผู้ชมนะ